สามีภรรยาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ลืมตรวจลอตเตอรี่ ลืมแบบนี้ปังทุกที นะฮะครับ อืม
คือซื้อไว้ตั้งแต่งานบวงสวงพญานาคพ่อปู่ผู้ชง
แม่ย่าทองคำนะครับผ่านมาสิบวันแล้ว สี่แสน โอ้โห
แล้ววันที่สองจ้านะฮะเอาบรรยากาศนี่เป็นบรรยากาศภายในวัดหนองลวก
ฮิรัญญารามอำเภอไสงามจังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อวานนี้ครับคึกคักเป็นพิเศษเพราะว่าพี่ธานินพุ่มพลึก
อายุห้าสิบแปดปีมากับภรรยาครับแล้วก็กลุ่มญาติญาตินะฮะ
มาไหว้ขอพรแล้วก็บอกกล่าวแก่พ่อปู่ผู้ชงแม่ย่าทองคำ
รูปปั้นพญานาคสององค์ใหญ่ที่เพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็จัดพิธีบวงสวงไป
เมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาครับพี่ธานินเล่าบอกว่า
เขาลืมไปเลยนะว่าซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายนเอาไว้นะฮะวันบวงสวงพญานาคพ่อปู่แม่ย่านี่แหละ
เพิ่งจะนำออกมาตรวจเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
จึงรู้ว่าถูกรางวัลที่สอง สองฉบับครับ รับทรัพย์ไปสี่แสนหน่อๆฮะ
ที่มาของเลขเด็ดก็มาจากความฝันครับซึ่งฝันเห็นพญานาคทั้งสององค์นี้แหละ
มาบอกให้ซื้อเลขทะเบียนรถกระบะเขาจึงหาซื้อลอตเตอรี่
เพื่อเสี่ยงโชคดูบ้างปรากฏว่าถูกรางวัลสมใจครับ
แบ่งเงินมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็จุดประทัดเสี่ยงทายแล้วเลขปลายประทัดล่ะ
เลขปลายประทัดดูเอาเองนะครับ